ท่านผู้ชมครับตอนนี้มีผู้เสียชีวิตณขณะนี้คือยี่สิบเจ็ดศพ
ยืนยันชัดเจนว่าเป็นคนไทยเนี่ยสิบเอ็ดศพแล้วก็ส่งกลับมาถึงประเทศไทยในสิบแล้ว
ศพหนึ่งอยู่โรงพยาบาลที่เหลือเนี่ยทางการกัมพูชาบอกว่า
ต้องรอพิสูจน์ให้ชัดเจนก่อนเรื่องของอัตลักษณ์บุคคลว่าคือคนไทยใช่ไหม
แล้วก็จะส่งกลับมาที่ประเทศไทยนะฮะวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับ
บอกว่า ได้จัดส่งทีมแพทย์และนิติเวชบางส่วน ซึ่งไปภารกิจอยู่ที่บางสะพานประจวบคิริขัน
เรื่องของเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย ให้เข้ามาช่วยในพื้นที่ของฝั่งปลอยเปรตกัมพูชาด้วย
ในการร่วมตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลของผู้เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้กาซิโนที่ปลอยเป็ด
เบื้องต้นทางด้านทางการกัมพูชายืนยันว่าจะอนุญาตให้นำศพกลับประเทศไทยได้
เฉพาะพลเมืองของไทยที่พิสูจน์ชัดเจนแล้วเท่านั้นดังนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหน้าที่ต้องเข้าไปร่วมตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลเพื่อนำศพกลับไทย
และวันพรุ่งนี้จะลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าที่ฝั่งปลอยเป็ดด้วยตัวเอง
วันนี้เนี่ยท่านรองผบตรกัมพูชาเนี่ยท่านอนุญาตนะครับให้ทีมแพทย์ ทีมพิสูจน์อัตลักษณ์นะฮะของเราเนี่ยเข้าไปทำการพิสูจน์อัตลักษณ์ของคนไทยนะที่เสียชีวิตอยู่ในปอยเปต
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทางกัมพูชาเนี่ยเขาจะให้ศพ เรากลับมาเนี่ยเฉพาะคนไทย
นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคนไทยเป็นคนไทยคนนั้นเป็นใครเป็นคนไทยจริงหรือไม่